เรื่องเล็กน่ารักแบบสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบสามัญประจำบ้าน

ใครเป็นธาตุแมวฟังให้ดีนะคะ
คุณชนะก็เป็นธาตุแมวคนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
จะสังเกตว่ามันจะชอบซุกซน
ไปเล่นจุดนั้นจุดนี้มุมนั้นมุมนี้
บางทีความสนของมันก็ทำเอาเราปวดหัวเหมือนกันนะ จริง
โอ้โหเป็นไงล่ะ

เดี๋ยวนะถ้ามุ้งลวดรูขนาดนี้ค่ะ ยุงยงก็เข้าได้หมด
ไม่ใช่แค่ยุงบางทีแมวเนี่ยจะมุดลอดได้อยู่แล้วด้วยโอ้ย

แล้วดูปีนเร็วมาก

กระโดดมาที่สูงที่ต่ำมันไปได้หมด
ถูกไหมคะตัวมันเบาคุณผู้ชม
มันก็จนตามภาษาวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างดีไม่เอาอะ
กระโดดปีนขึ้นไปตามประตูมุ้งลวด
ปรากฏว่าประตูมุ้งแล้วมันมีรูอยู่แล้ว
น้องก็ช่างอยากจะรู้เอาตัวเอาหน้ามุดเข้าไป

ทำไงทีนี้ก็ต้องลองเมียวช่วยด้วยช่วยด้วยสิคะ

สักพักหนึ่งโอเคยอมก็ได้กระโดดลงมาเหมือนเดิม

ผมว่าต่อไปนะไอ้มุ้งที่เห็นอยู่เนี่ยไม่น่าจะรอด

แม่ต้องเจาะเป็นแบบทางลอดแมว

มันตะกุยมุ้งรวดขาดหมดเลย

จริงบางทีมันได้ของเล่นใหม่มันก็ตื่นเต้น

ความสุข เอาไม่ได้เกี่ยวกับข่าว ไม่ได้เกี่ยวกับข่าว